คุณผู้ชมคะแน่นอนว่าหลายเรื่องคงต้องจับตา
หลายอย่างก็อาจจะเปลี่ยนไปหลังจากเมื่อวานนี้
ที่เพื่อไทยสลัดมือออกไปจากก้าวไกลแล้วนะคะ
อยากจะรู้ด้วยว่ามันมีเรื่องสำคัญอย่างเช่นสารรัฐธรรมนูญ
จะรับคำร้องหรือไม่ของทางด้านผู้ตรวจการแผ่นดินด้วย
ที่สำคัญสูตรจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นยังไงต่อคะ
อาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณขวัญครับคุณบุ๊คครับ

การเมืองต้องลุ้นกันเป็นรายวันจริง
ยิ่งวันนี้ ต้องลุ้นทั้งภาคเช้าทั้งภาคบ่าย
ภาคเช้าลุ้นกันว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับหรือไม่รับคำร้อง ผู้ตรวจการแผ่นดิน
กรณีตีความให้ข้อบังคับการประชุมสภา ใหญ่กว่าบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ
ในที่สุด มติจากศาลออกมาแล้วครับ
ศาลมีมติว่าคำวินิจฉัย ให้ เลื่อนออกไปก่อน ให้เลื่อนออกไปก่อน
ใบพิจารณาสั่งคำร้องเนี่ยให้เลื่อนพิจารณาคำสั่งคำร้องไปก่อน
ก็แปลว่าวันนี้เนี่ย ยังไม่มีคำสั่งออกมา ให้เลื่อนออกไปก่อน
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้
ก็ต้องเลื่อนตาม เพราะถ้าโหวตกันได้

ออกมาอีกอย่างหนึ่งแล้วจะเป็นยังไงฉะนั้นเนี่ย
พรุ่งนี้ พอคำสั่งศาลออกมาว่าให้เลื่อนพิจารณาสั่งคำร้องออกไปก่อน
ประธานสภา จะนัดโหวตได้เลยไหม
หรือต้องเลื่อนตามศาลรัฐธรรมนูญออกไปอันนี้คือการลุ้น ที่จะเกิดขึ้น
ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้
รุ้นที่สองคือลุ้นในภาคบ่าย บ่ายสามโมงครึ่ง
เขาจะแถลงข่าวที่รัฐสภาเรื่องสูตรตั้งรัฐบาล
เพื่อไทยจะแถลงว่าจะตั้งรัฐบาลสูตรไหน มีพรรคอะไรเป็นพรรคร่วมรัฐบาลบ้าง
ที่สำคัญคือลุ้นกันว่า สุดท้ายจะมีพรรคสองลุงเข้ามาร่วมรัฐบาลไหม
จุดน่าตื่นเต้นมันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าถ้าดูทิศทางแนวข่าว
มันก็นิ่งมาแล้วหลายวันนะครับเรื่องสูตรใหม่รัฐบาลเนี่ย
คือสูตรที่เพื่อไทยข้ามคั่ว ไปจับมือกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิม
บางพรรค สูตรที่ว่านี้เป็นอย่างนี้ครับ
เพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง ภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียง ชาติไทยพัฒนาสิบเสียง ประชาชาติเก้าเสียง
แล้วชาติพัฒนากล้าสองเสียง แล้วก็มีพรรคเล็กพรรคละหนึ่งเสียง
หกพรรคก็คือพรรคเสรีรวมไทย พรรคประชาธิปไตยใหม่
พรรคใหม่พรรคพลังสังคมใหม่พรรคท้องที่ที่ไทยพรรคครูไทย
หกเสียงมาเติมรวมกันได้สองร้อยเก้าสิบสี่เสียง ไม่ถึงครึ่ง
เอาไม่ถึงครึ่ง ตั้งรัฐบาลได้ยังไง
ฉะนั้นในสูตรที่ว่านี้ก็เลยเป็นข่าวมาต่อเนื่องเหมือนกันว่า
จะมีสสของประชาธิปัตย์

ทิ้งให้คุณชวนคุณบัญญัติหรืออาจจะเป็นคุณจุรินทร์
คนที่ไม่มาด้วย

ก็จะได้มาอีกประมาณสมมุติยี่สิบเสียง
เสียงมาเติมก็จะได้

เกินครึ่งไปเก้าคะแนนเนี่ย

ถือว่าไม่มั่นคง

จะถูกคว่ำเมื่อไหร่ซะก็ไม่รู้

สูตรนี้ก็เลยเป็นที่มาของข่าวว่า

ที่จะมีพรรคอื่นมาเติม
ให้มีเสถียรภาพมั่งคั่งมากขึ้น
มันก็เหลือพักอะไรล่ะครับ

เขาปรับโฉมใหม่เขาแต่งตัวรอประแป้งแต่งตัวรอ

มันน่าตื่นเต้นตรงนี้ว่า จะมีพลังประชารัฐมาไหม ซึ่ง
ดูฝากฝั่งรัฐบาลที่เขากำลังจะตั้งกันอยู่ชุดเก่าเนี่ย
ชุดแปดพรรคเนี่ย พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ก็บอกถ้าเป็น
พลตำรวจเอก ถ้าเป็นพลเอกประวิตร รับได้
พลเอกประวิตรเนี่ยรับได้เพราะว่าไม่ใช่คนทำรัฐประหาร
รับไม่ได้แต่บิ๊กตู่เพราะบิ๊กตู่เป็นคนทำรัฐประหาร
ทำแล้วก็ชวนบิ๊กป้อมมาร่วม แล้วตอนนี้ถ้าบิ๊กป้อม
ถ้าพลังประชารัฐจะมา คนที่จะมา มาเป็นรัฐมนตรีคนสำคัญไม่ใช่บิ๊กป้อม
ก็จะเป็นน้องของบิ๊กป้อม พลตำรวจเอกพัชรวาท
ซึ่งพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณนั้นเนี่ย
ก็เป็นที่รู้กันว่า คุ้นเคยกับพรรคเพื่อไทยในอดีต
มายาวนานพอสมควร คุ้นเคยกับคุณทักษิณด้วย
ฉะนั้นสูตรที่อาจจะมีพลังประชารัฐเข้ามาก็มีความเป็นไปได้
ให้จับกระแสคำพูดของคุณหมอชลน่าน เมื่อวานนี้ไว้
คุณหมอชลน่านบอกตอนหนึ่งว่า มันไม่มีอะไรสวยงามทุกอย่าง
เราพยายามทำในสิ่งที่เสียหายกับประเทศ ให้น้อยที่สุด
จับกระแสคำพูดที่ว่ามันไม่มีอะไรสวยงามทุกอย่าง
หมายถึงว่า ให้ทำใจไว้ล่วงหน้า ให้ทำใจไว้ล่วงหน้า
นี่คือเรื่องการเมืองที่ต้องลุ้น กันในช่วงบ่ายวันนี้
เพราะว่าสุดท้ายขึ้นมาสูตรที่ว่านี้
ยังไงก็ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสองสภาไม่ถึง

มันก็ต้องวนกลับไปพึ่งสวอยู่ดี
แล้วถ้าสวส่งสัญญาณ ว่าจะโหวตให้
แต่ต้องมีพักนั้นพักนี้เข้ามาร่วมด้วย
เพื่อไทยจะมีทางเลือกอะไร

ที่จะหวังโหวตจากพรรคก้าวไกล
ที่จะโหวตให้โดยไม่ร่วมรัฐบาล

เอาแน่เอานอนไม่ได้ เห็นไหมครับว่า การเมืองวันนี้จะขยับเขย่าไปทางไหน
ยักกึกติดกักทั้งนั้นหนีไม่พ้น ต้องยอมสยบอำนาจของสว
ต้องให้สวเป็นคนชี้นิ้ว สั่งการ จะไปซ้ายไปขวา
นี่เป็นมรดกบาป จากการร่างรัฐธรรมนูญที่ให้สวเลือกนายก
เมื่อวานนี้ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประจักษ์ก้องกีรติ อาจารย์คณะรัฐศาสตร์
ท่านโพสต์ข้อความ สองเรื่องสองสามข้อ
กำหนดว่ารัฐบาลห้ามทำนโยบายใดบ้าง
สั่งว่าให้พรรคใดบ้างห้ามร่วมรัฐบาล
และใครบ้างห้ามเป็นนายก
กำหนดว่าใครสามารถขึ้นสู่อำนาจได้บ้าง
แล้วอาจารย์ก็ปิดท้ายว่า ถ้าสังคมไทยปล่อยให้สวทำสำเร็จ
เท่ากับว่าสวกลายเป็นองค์อธิปัตย์ของการเมืองไทย

ผมเห็นด้วยกับดรประจักษ์
แล้วพยายามบอกมาตลอดว่า
สังคมไทยเนี่ยทำอะไรไม่ได้
ในเมื่อ คนร่างรัฐมนูลร่างไว้อย่างนี้

รอให้สวชุดนี้หมดอำนาจพ้นหน้าที่ไปเดือนพฤษภาคม

บทเฉพาะการในรัฐมนูลก็หายไปด้วย
อำนาจเลือกนายกของสวก็หมดสิ้นไปด้วย
เพียงแต่ว่า ก่อนจะหมดอำนาจ
สวบางส่วนท่านก็ได้ร่วมกันก่อกรรมทำเข็น
สร้างมรดกบาป ให้กับวงการเมือง
อย่างที่เห็น ทำลายเจตนารมณ์การเลือกตั้ง
ทำลายเจตนารมณ์ของการเลือกรัฐบาล
การเมืองสับสนวุ่นวาย
หาทางออกกันลำบากยากเย็นทุกวันนี้เวียนหัวกันทุกวันเนี่ย
เพราะสวมีอำนาจเลือกนายกนี่แหละ
นี่คือขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่งของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณขวัญครับ